คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะ
หญิงแม่ลูกอ่อนโพสต์โซเชียลเลยโรงพยาบาล

ลืมผ้าก๊อสไว้ในช่องคลอด
คือเธอไปทำคลอดแล้วฮะปรากฏว่าเธอบอกว่า
เอ๊ะคลอดมาก็พอสมควรแล้ว
แต่ทำไมเจ็บเพิ่มเจ็บนาน
เธอก็รู้สึกว่าเจ็บหน่วงที่ฝีเย็บ
จริงเธอคลอดธรรมชาตินะมันต้องฟื้นตัวเร็ว

เข้าห้องน้ำนะฮะเธอก้มดู
ปรากฏว่าเจออะไรโผล่ออกมา
เธอเอาออกมามันคือผ้าก๊อส
แล้วทีนี้ก็อยากจะได้รับการชดเชยเยียวยาจากโรงพยาบาล
คุณเอ้ยสีช้ำเลือดช้ำหนองแล้วอะจะเน่า

เธอก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่าเอาเรื่อง

คลอดแต่ลืมเอาผ้าก๊อสออกจากช่องคลอด
นี่ถ้าฉันไม่เจ็บเพิ่มเจ็บนานกว่าปกติ
ก็คงไม่รู้เลยว่าหมอลืมผ้าก๊อสเอาไว้นะฮะ

กลิ่นมันคละคลุ้งไปหมดเลย
ถ้ารอวันตรวจหลังคลอดคงเน่าและติดเชื้อไปแล้ว
พอมาตรวจภายในเพราะกลัวติดเชื้อ
ก็แจ้งแค่มดลูกบวมอักเสบ

จะรับผิดชอบอะไรคุณผู้ชม
เนี่ยสาวคนนี้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้คุณเชื่อไหม
เม้นแตกอะ เม้นแตก
แล้วก็ได้รับความสนใจในสังคมโซเชียลนะครับ

เมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับคุณแม่ท่านนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ

เธอมีอาการปวดบริเวณฝีเย็บช่องคลอดมาตลอด
ตอนแรกคิดว่าปวดแผลที่เย็บเฉย
แต่อย่างที่บอกปวดเพิ่มปวดนาน

แม่เขาก็เลยบอกว่าให้ลองไปส่องดู
เวลาปัสสาวะอะค่ะ มันแบบ
มันเหมือนจะมีอะไรออกมา

มันก็รู้สึกแบบบางทีก็นั่งไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ค่ะ

สภาพที่เจอมันเป็นยังไงคะกบ
เป็นก้อนอยู่ข้างในอัดอยู่ข้างในเลย
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบจากทางโรงพยาบาลนะครับ
เช้านี้ทีมข่าวของเราไปพบกับคุณแม่ท่านนี้อีกครั้ง
คือแม่หวานนะฮะแล้วก็คุณแม่ของเธอก็คือแม่เล็กนะครับ
เพราะว่าเธอทั้งสองคนเอาเรื่องนี้ทั้งมาโพสต์ทั้งเรียกร้อง
บอกว่าคำขอโทษคงไม่แค่นั้นมั้ง
เพราะว่ามันต้องรับผิดชอบเยียวยานะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดในการรักษาคนไข้ถูกต้องไหมครับ
โดยคุณแม่ของผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่า
ก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาตรวจเยี่ยมชี้แจง
พร้อมบอกว่ากำลังยื่นเรื่องเพื่อขอเงินเยียวยาให้ลูกอยู่
ตอนนี้นะฮะยังได้รวบรวมเงินส่วนตัวของเจ้าหน้าที่
มามอบให้ไว้เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท
ไว้ใช้จ่ายในเบื้องต้นไปก่อนนะครับ
ตอนนี้ทางคุณแม่และผู้เสียหายบอกว่า
ก็ยังรู้สึกไม่พอใจเท่าที่ควรนะ
เพราะยังกังวลเรื่องของสุขภาพของลูกระยะยาว
ไม่รู้ว่าจะมีการติดช่องติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะฮะ
อย่างลูกก็เครียดวิตกกังวลเรื่องของสุขภาพระยะยาว

คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็เดินทางไป
ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตามที่โพสต์ไว้
เพื่อขอคำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
กำลังประชุมหารือแล้วก็ยอมมาตอบคำถามนักข่าวนะครับ
โรงพยาบาลยอมรับครับว่ามีการดำเนินการที่ผิดพลาดจริง
อันนี้ฟังให้ดีนะยอมรับความผิดพลาดนะฮะค่ะ
แต่จากการตรวจเบื้องต้นไม่พบว่าผู้ป่วยรายนี้
มีการติดเชื้อแล้วนะครับและไม่มีผลต่อสุขภาพระยะยาวนะครับ
และอย่างที่บอกไปขณะนี้ได้มีการดำเนินการยื่นเรื่องขอรับเงินนะครับ
แล้วโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง
ส่งคณะบุคลากรของทางโรงพยาบาลเดินทางไปตรวจเยี่ยม
ชี้แจงทำความเข้าใจกับครอบครัวของผู้เสียหายแล้ว
และอย่างที่บอกรวบรวมเงินส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่
มอบให้กับครอบครัวของผู้เสียหาย
ไว้ใช้ยามที่ต้องขาดรายได้จากการรักษาตัวก่อนนะครับ
โดยทางโรงพยาบาลจะออกแถลงการประกาศ
เรื่องการช่วยเหลือเยียวยาอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

คือดีนะคะที่ที่เธอยังไปรู้ยังไปเห็นถ้าระยะยาวนี่ฉันว่าอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อภายในเลยแหละ